ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากบอกว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ
การควบคุมเสียง ควบคุมลมหายใจความนิ่ง perfect มาก

เป็นญาติกับพี่โจ บอยสเกลใช่ไหมครับ?

ก็มีเคยเล่นให้พี่ซานีด้วยค่ะ อุ้ย อ้าว

ฟลุกค่ะ เอ้า ลูกตะฟุกเหรอเนี่ย
เพื่อนสนิทพี่ซานิค่ะ

อย่าถ้าพูดต่อหน้าลูกจะดีเหรอ

แล้วคุณแม่ก็เป็นนักร้องด้วยใช่ไหมคะ อ๋อมี

มีเอ่อนักร้องท่านใดที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษไหมฮะ?
ชอบพี่แก้มแล้วก็เอ่อแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ตอนเด็กๆก็เคยชอบพี่ซานิเหมือนกันค่ะ
เคยชอบนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้ว แล้วตอนนี้แล้วตอน

โตมาแยกแยะได้ก็เลยไม่ค่อยชอบ เอง คุณพ่อ

คุณพ่อ เตือนว่าอะไรนะ นี่ไง ดี อย่าเอาเป็นแบบอย่าง ก็ถูกอะ ลูกลูกใหญ่แล้วนะ

ต้นฉบับนี่คือคุณรวงทองทองลั่นทมย่าเลย
เท่ากับ ว่าได้คะแนนข้ามรุ่นไป สี่สิบแปด คะแนนไปแล้วนะฮะ ซึ่งก็เยอะอยู่ดีอะฮะ
นเดือนรูปเขียวเกี่ยวกิ่งฟ้า เมฆ
ยลอยมา
นภาสลัวมัวเกลื่อน
ดวงดาวว่าแวมข้างแรมลับเลือน
แรมเอ่ยแรมเดือน
เหมือนเรารักแรมร้างไกล
ฉันคงมีกรรมติดตามย้อน
อุ่นอกเอ่ยอาวรณ์
รักมาแรมร้อนไปนา
ดินฟ้า จะช่วย
ให้โชคที่ร้ายกลับดี
เด่นเดือนเลือนแรม
รบเดือนก็แจ่มงามดัก
หมุนเวียนตามจากราศี
แต่ความรักฉันแรมเลื
แรมเดือนแรมปีโทป่านชะนี้ยังไม่กลับมา

แม้เดือนแรมมองไม่พองสี
ดาวน้อยยังมี
ระวีแทนที่ในลา

ปักด้วยแรมรักลา
จะเห็นใจใครมา
ช่วยรักษาเล่าเอ่ย
สาวน้อยวัย สิบสอง คนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
แถมเลือกเพลงแรมพิศวาส
ซึ่งห่างจากปีเกิดของเธอถึง สี่สิบแปด ปี
ทำให้ได้คะแนนข้ามรุ่น สี่สิบแปด คะแนน
ต้องการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนน
น้องเฟรนจะผ่านไหม มาลุ้นกัน
คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ
และผลงานของคุณ คือ
ผ่านครับ ขอบคุณค่ะ ผมต้องบอกว่า

จาก สี่สิบแปด คะแนนที่มีอยู่ในมืออยู่แล้วครับ ได้ไปจากคณะกรรมการ สองร้อยสี่สิบเก้า คะแนนครับ

เพราะว่าสิ่งที่หนูได้ทำไปนะคะอย่างเต็มที่ก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ